วันนี้คนบันเทิงออกมาพูดถึงการจักรไปของแตงโมอีกหนึ่งคนก็คือ
พี่สอนรามพี่สอนรามนี้นะคะพูดแทนความรู้สึกแทนหัวอกคน
เป็นพ่อเป็นแม่เลยนะที่ต้องสูญเสียแก้วตาดวงใจไป
ในฐานะที่พี่หนุ่มเนี่ยเป็นพ่อคนแล้วนะถ้าเกิดมีวันหนึ่งใครทำอะไรให้ลูกผมตาย
ผมจำเป็นจะต้องรู้สาเหตุที่แท้จริงอย่างสิ้นสงสัยแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตผมก็ตาม
เงินปิดปากคนได้จริงแล้วเงินกับหัวใจเงินกับความจริงใจล่ะ
สัปดาห์หนึ่งแล้วที่น้องแตงโมจากไปพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นด้วยว่า
ขอบพระคุณพี่กู้ภัยทุกหน่วยงานและพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
และอีกหลายภาคส่วนที่กำลังพยายามทวงความยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโมนะครับ
ด้วยความเคารพครับโพสต์เนี้ยของพี่หนุ่มสอนรามค่ะ
ก็มีแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
รวมไปถึงเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะ
อย่างพี่หนิงปณิตาเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
พ่อฟาดแล้วหนึ่งหัวอกพ่อเนาะพี่หนุ่มเองก็ตอบกลับด้วยว่า
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ครับน้องรัก
แล้วพี่หนิงเองก็คอมเมนต์ต่อด้วยข้อความนี้นะคะบอกว่าถามพี่หนุ่มว่านี่ยังร้องไห้อยู่ใช่ไหม ทำให้คนอย่างสอนรามน้ำตาไหล
กอดกอดนะพี่ชายเชื่อว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจให้กับใครหลาย ๆ คนนะคุณผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นคนในวงการเอง
หรือว่าพวกเราที่เป็นคนเสพข่าวธรรมดาก็ตาม